คุณผู้ชมคะมาดูอาม่าที่นนทบุรี
คนแถวนั้นบอกว่าโอ้โหอาม่ามหาภัยหรือเปล่า

แต่พฤติกรรมก็คือคุณผู้ชมดูภาพจากกล้อง วงจรปิด นะคะ ไลฟ์ทุกวันไหม
เอากระป๋องปัสสาวะผสมอุจจาระนี่
นี่คือหน้าร้านเครื่องเสียง
อาม่าทำแบบนี้ทำไมอะ
นี่ปัสสาวะผสมอุจจาระ
เจ้าของร้านบอกเช้ามาเปิดประตูกลิ่นนี่แบบโอ้โห
แล้วแกก็ดูก็เดินแทบไม่ค่อยไหวแล้วนะเห็นไหม

แต่ก็ก็ยังอุตส่าห์เดินมาสาดปัสสาวะกับอุจจาระ

เจ้าของร้านเครื่องเสียงที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
เจ๊เล็กค่ะอายุห้าสิบสามบอกว่า
ร้านก็อยู่แถวถนนติวานนท์
ก็อาม่าบ้านอยู่ใกล้ตรงนี้แหละ
เป็นอะไรก็ไม่รู้หาเรื่องหาราว
คนเช่าห้องแถวตรงนี้ตลอดเลย
ก่อนหน้านี้นะคะมีรถมาซ่อมเป็น
เป็นร้านซ่อมรถอะไรแบบนี้ก็ เจออิทธิฤทธิ์อาม่าไป ครับ
ก็ทั้งร้องเรียนทั้งแจ้งความทั้งอะไร

ย้ายหนี ย้ายหนีอาม่านะคุณผู้ชม
แต่พอตัวเธอตัวเจ๊เล็กมาเปิดร้าน
ก็เจอไม่ต่างกันนะคะ

เอาเศษอาหารเศษขยะมาเททิ้งหน้าร้านบ้างล่ะ ครั้งนั้น
ก็ไม่เอาเรื่องเพราะลูกๆอาม่ามาขอโทษ แต่ครั้งนี้มันเกินไปอะครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆกระป๋องปัสสาวะผสมอุจจาระเนี่ยนะมาเทหน้าร้านแล้วเทหลายครั้งนะคะ
เกือบทุกวันกลิ่นมันเหม็นมาก
ประตูเหล็กที่เปิดปิดร้านมันผูกเป็นสนิมจากฉี่อาม่า

เดือดร้อนมากกลิ่นเหม็นมาก
คนงานก็ต้องออกไปทำความสะอาดกันแทบทุกวัน
คนงานเริ่มบ่นไม่ไหวจนจะลาออกกันหมดแล้วอะ
แกเอาใส่ถังมาแล้วแกก็เอาอะไรมาตักแล้วก็โอ้โห

ความนะคะ พอคุยกับลูกของอาม่า

ไม่รู้จะห้ามแม่ยังไง
ลูกก็ปวดหัวที่บ้านก็ปวดหัว
ถ้ามีใครเอาอาม่าไปรักษาได้ทางบ้านยินดีนะช่วยรับตัวอาม่า ไปรักษา หน่อยหนูก็อยากให้เขา
เจ๊เล็กก็เฮ้ยเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกแหละ
บอกเอ้าก็ถ้าอาม่าป่วย ลูกก็ต้องพาไปรักษาไหม
นั่นเป็นหน้าที่ของทางลูกหลานอยู่แล้ว
ใช่ ลูกต้องพาไปรักษาสิ
โยนความรับผิดชอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ใครก็ได้
อาม่าไปรักษาที มันก็ ไม่ใช่นะ ความดัน ขึ้นมา สองร้อยค่ะ พี่
แล้วแบบ นี้เขาก็เดือดร้อนกันไป ทั่วค่ะวันที่แล้ววันพุธที่แล้วอะ
เคยเอาขยะมาโรยฉีกฉีกขยะมาโรยหน้าบ้านเอาขยะมาโยนใส่
ก็เงียบไปแล้วไปเอาเรื่องกับข้างบ้านด้านซ้าย อ่า
ก็อะด้านซ้ายอยู่ไม่ได้แล้วออก
กลับมาเอาปัสสาวะมาฉี่

สุขภาพจิตก็น่าจะเอาแกไปรักษาแก
งั้นแกก็ไม่รู้แกจะจบหรือเปล่า
เพราะหลายคนบอกแล้วว่า ไม่น่าจะจบ
เดี๋ยวอีกสักลืมๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์ มา

แล้วเคยได้คุยกับตัวแกไหม
คุยกันไม่ได้หรอกพี่คุยกันมันก็ด่าเรา

คุยเคยเคยฟ้องแกเหมือนกันว่าบอกให้บอกอาม่า
บอกแม่แกว่าอย่าเอามาทำ
แกก็บอกว่า ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุให้แม่แกทำ อ้าว
แล้วเราก็อ้าวอย่างนี้คุณคุณไม่รับผิดชอบแจ้งความนะ
บอกอ่าแจ้งความก็แจ้งเลยถ้าเอาตัวแกไปได้ก็เอาไปเลยแกบอกงี้
ก็ไม่แน่ใจว่าตัวอาม่าวัย เจ็ดสิบหก ปี
ท่านนี้เนี่ยแกป่วยแกหลงลืมตามวัยชราหรือเปล่านะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ลูกให้หลานให้คนในครอบครัว
ดูแลพาไปรักษาอย่าปล่อยให้เพื่อนบ้านเดือดร้อน